ฉีดวัคซีนกันต่อทีนี้บางคนเนี่ยกลัวเข็มก็กลัวโ ควิดก็กลัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะกำนันคนนี้กลัวเข็มมากเลยค่ะถึงคราวที่เขาจะต้องฉีดวัคซีนก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดแต่ฉีดไปเข็มนึงแล้วนะ เข็มแรกเนี่ยทำไงรู้ไหมลูกน้องเนี่ยอุ้มไปฉีดเลยค่ะ เพราะว่ากลัวเ ข็มที่สองแกก็เลยยังกครับ อืมครับ อืม อา ลัวอยู่เก็บ
ตัวอยู่ที่บ้านไม่ยอมไปปราก

กำนันอาร์ตค่ะ คุณผู้ชมกำนันอาร์ตนะคะ
กำนันสมิทสุภาพพรชัยเป็นกำนันที่ตำบลเจ็ดเสมียนราชบุรี
นี่คุณหมอฉีดวัคซีนค่ะ
แต่คนกลัวเข็มเราเข้าใจนะ
ไม่กลัวเข็มอย่างฉันเธอไม่เข้าใจหรอก
กลัวเข็มมีมีเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ
คุณหมอมาหาถึงบ้าน ก็ต้องฉีดนะคะ

พอเห็นคุณหมอเข้ามาในบ้านเนี่ยคือ
ผู้สื่อข่าวบอกกำนันเหมือนจะรู้ตัวไง
เอาผ้าห่มคลุมหน้าร้องไห้เสียงดังเลย
ก็ไม่ยอมฉีดแต่เข้าใจกลัวก็ต้องมีคนจับไม่ให้ดิ้น
แล้วปลอบคือกำนันอาจจะเคยช่วยเหลือหรือปลอบคนอื่น
แต่คราวนี้ต้องช่วยกันปลอบกำนันบอกใจเย็นใจเย็น
เนี่ยค่ะฉีดเสร็จแล้วฉีดเสร็จแล้วค่ะกำนัน
ยังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่นานเหมือนกันนะคะผู้สื่อข่าวเราบอกเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็เลยไปคุยกับกำนันอาร์ตนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกวันนี้สภาพจิตใจของท่านกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกกลัวเข็มมาตั้งแต่เด็กหลีกเลี่ยงการฉีดยามาตลอดเลย
ตอนที่ฉีดเข็มแรกเนี่ยถูกลูกน้องช่วยกันอุ้มขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลนะคะ
หมอให้นอนพักก่อนเพราะว่าหัวใจเต้นแรงมากคือตื่นเต้นกลัวใช่ไหมคะ
จนกระทั่งเขาเผลอลูกน้องก็จับให้ฉีดวัคซีนจนได้
คุณหมอก็ต้องมีวิธีการนะคะทีนี้เข็มที่สอง
พอโรงพยาบาลโทรมาตามโทรมาหลายครั้งเขาก็เฉยไม่ยอมไป
เมื่อกี้น่าจะเป็นภาพครั้งแรกและนี่ครั้งที่สอง
ใช่นอนอยู่ที่บ้านไม่ยอมไป
คุณหมอก็เลยอาสาเดี๋ยวมาฉีดให้ถึงบ้าน
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นไปอย่างในคลิปนี่แหละ
สมัยเด็กจ้างจักรยานคันหนึ่ง
ให้ฉีดยาเราก็หนีกลับบ้าน

ฉีดทิ้งก็เป็นลมโพกขึ้นมาอีกที

ไม่ได้ครับเมื่อสองวันที่แล้วก็

เราก็ไม่ได้กลัวไม่มีความสนใจอะไร
แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้ไม่ได้ครับ

ดูดูกำนันไปล่อซื้อยาบ้าไม่มีกลัว

นี่แต่เข็มเนี่ยขอเถอะ
แต่ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะผ่านโควิด
ฉีดครบแล้วสองเข็มนะคะ
คือถ้าไปดูอาการกลัวเข็ม
จิตแพทย์เขาบอกว่ามันก็เป็นความกลัวทางจิตใจชนิดหนึ่งนะคะ
จะมีอาการแพนิกเมื่อเห็นเข็มฉีดยามือจะสั่นปากจะสั่น
บางคนถึงขั้นใจสั่นเป็นลมไปเลยก็มี
เขาต้องไปรักษากันแบบเรื่องความคิดพฤติกรรม

คือมันเป็นมันเป็นความกลัวทางจิตใจอย่างหนึ่งที่บางคนต้องรักษาเลยนะคะ